ครับล่าสุดนะครับเรื่องของสนามเหย้าที่มีข่าวว่าไปสอบถามทางผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าจะเปลี่ยนได้ไหมนะครับจากมธรรมศาสตร์รังสิตมาใช้ราชมังคลากีฬาสถาน
ล่าสุดชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้
ส่วนเรื่องของการอุ่นเครื่องนะครับก็จะให้อาฮิระนิชิโนเป็นคนตัดสินใจในเรื่องนี้ครับ
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ก็ยอมรับนะครับว่า
มาใช้สนามราชมังคลาเนี่ยนะครับก็ถือเป็นเรื่องยาก
แม้ว่าความต้องการของแฟนบอลอยากจะให้ใช้สนามที่ใหญ่กว่าที่มธรรมศาสตรังสิต
ถ้าเปลี่ยนสนามจะต้องแจ้งก่อนการแข่งขัน หกสิบ วัน และก็ต้องได้รับการยินยอมจากทีมคู่แข่งด้วยครับ
แล้วก็เวลานี้เป็นช่วงที่การกีฬาแห่งประเทศไทยกำลังที่จะต้องเร่งในการปรับสนาม
แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดการกีดขวางซึ่งทำให้การจัดการแข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถานนั้นไม่สะดวก
แต่นะครับกรณีที่ไม่สามารถหาทีมจากต่างประเทศมาได้นะครับก็อาจจะมองทีมในไทยซึ่งก็ต้องให้ทางทีมโค้ชเนี่ยตัดสินใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าไปอุ่นเครื่องกับทีมที่แข็งเกินไปก็อาจจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของผู้เล่นในทีมได้ครับ
ก็เตะกันทั้งหมด ยี่สิบหก นัดช่วงท้ายฤดูกาลแล้วครับ
มีเตะกันหกคู่ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีครับ
แล้วก็สี่โมงครึ่งนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบ
ส่วนหกโมงครึ่งสุราธานีเจอกับธรรมศาสตร์ยังบลัดมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ถ้าเกิดพลาดนะครับแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็แทบยกแชมป์ให้กับทางการท่าเรือ
ไม่ต้องแข่งขันเพราะว่ามีโปรแกรมนะครับในการติดการแข่งขันฟุตซอลภายในของของการท่าเรือนะครับ